เคล็ดไม่ลับกับการปลูกดาวเรือง

เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่าย

ข้าชื่อดาวเรือง

ชื่อข้าเฟื่องเรื่องลือ

ชวนชาวตลอดข่าวมากันที่สวนดอกดาวเรือง
อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกดของคุณภัยศาล
ชัยเพชรอดีตกำนันตำบลหนองไผ่ครับ
ที่แห่งนี้ได้ปลูกดอกดาวเรืองขายนานถึงหกปีนะครับ

มีคนประกอบอาชีพร้อยพวงมาลัยขายกันเป็นจำนวนมาก
และวัตถุดิบในการทำพวงมาลัยก็คือดอกดาวเรืองนี่แหละครับ
ดอกดาวเรืองสีเหลืองเข้มกับสีเหลืองอ่อน ซึ่งก็ได้มีการปรับผืนดินที่มีเนื้อที่อยู่หนึ่งไร่หนึ่งงาน ให้ราบเรียบแล้วสั่งซื้อต้นกล้าพันธุ์ดอกดาวเรืองมาปลูก
กโดยต้นกล้าที่นำมาปลูกจะมีอายุประมาณ
ห้า วันครับ เดี๋ยวคุณไพศาลจะช่วยเล่าวิธีการปลูกให้คุณผู้ชมทางบ้านได้ฟังกันนะครับ ถ้าลงมาเนี่ยปลูกไปเลยตีเส้นเชือกนี่ตีเส้นไปแล้วผูก
พอปลูกขึ้นปุ๊บอีกประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน
ค่อยยกร่องทีหลังไม่ใช่ยกแล้วปลูกนะ

เพราะรากมันจะขึ้นเหมือนสุดปลายเลย

ดอกดาวเรืองจะใช้เวลาในการออกดอก
ประมาณสี่สิบห้าวันก็ตัดขายได้แล้วล่ะครับ
แถมยังตัดขายได้ตลอดทั้งปีเลยนะ

ซึ่งคุณภัยศาลจะมีรายได้จากการขายดอกดาวเรืองเฉลี่ยต้นละสิบบาท
อีกทั้งรายได้ยังดีกว่าทำหนาอีกด้วย
ว้าวที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ
โหเคล็ดที่ไม่ลับสำหรับการปลูกดาวเรือง
เพราะว่าช่วงนี้อย่างที่บอกดาวเรืองราคาดีมาก